การกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นก็กำลังเร่งให้ฝ่ายจัด
ออกราคาบัตรเข้าชมภายในเดือนธันวาคมปีนี้ครับ

ความคืบหน้านะครับที่ไทยนั้นได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ
ช่วงเช้าก็มีการประชุมเพื่อวางแผนประชาสัมพันธ์การแข่งขัน
ก็มีพันโทรุษแสงอุดม
รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์

ที่ประชุมนะครับก็สรุปแผนการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นว่า
จะทำการถ่ายวีดีโอประชาสัมพันธ
ก็คือจะมีนักแข่งระดับโลกเดินทางมาที่ประเทศไทย
แล้วก็ถ่ายวีดีโอประชาสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า

และสถานที่ท่องเที่ยวที่จะใช้โปรโมทการแข่งขัน
รวมถึงราคาบัตรการเข้าชมเนี่ย
จะต้องสรุปให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้
เพื่อเร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนให้เข้าถึงมากที่สุด
โดยอีกสองสัปดาห์นะครับจะกลับมาประชุม
เพื่อวางกรอบการทำงานอีกครั้ง
ซึ่งทางการกีฬาแห่งประเทศไทย

ต้องทำในเรื่องนี้ให้คุ้มค่าที่สุดในทุกด้าน
ตลอดระยะเวลาสามปีเต็มที่ได้ลิขสิทธิ์มา

ในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ก็คือปีหน้าที่สนามช้างอินเตอร์เนชินัล

กับการแข่งขันจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ
พลาดไม่ได้เลยในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้แหละ